สยามวาลาค่ะ วันนี้มินนัดคนหนึ่งคนไว้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นคนที่
แบบจี๊ดมากๆ เป็นทั้งดีเจ เป็นทั้งนักพูด เป็นทั้งนักร้อง เป็นอดีต
ผู้ชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมด้วยนะคะ เลือกกันหรือเปล่าเชื่อว่า
หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ฮะพี่คนนี้เขาเป็นผู้บริหารด้วยเหรอ

สวัสดีครับผมดีเจสุรินทร์ พี่โต
ค่ะพี่โต้เป็นมาทุกอย่างแล้วนะ เป็นตั้งแต่ดีเจ เป็นตั้งแต่นักพูด เป็นตั้งแต่นักร้อง ฮะ ฮะ ฮะ

มินไม่เคยรู้เลยค่ะว่าพี่โต้เป็นแบบผู้บริหารด้วย

ก็เอ่อจริง ๆ บริษัทเราร้อยสิบกว่าปีแล้วนะ

ใช่แล้วก็พี่เป็นรุ่นที่สี่ก็ขายเครื่องเขียนขายแฟ้มตราช้างดินสอสีมัสอาร์ตปากกาควอนตัม

มาในช่วงเวลาที่เริ่มปีแรกน้ำท่วมหมดเลย
ถ้าจำจำตอนที่เอาอยู่อะไรกันตอนนั้นจำได้ไหมฮะ

ไม่มึงต้องผ่านเรื่องราว

แต่ ทีนี้อยากถามอย่างหนึ่งว่า พี่โต้เป็นคนสุดนะครับ

พี่โต้รู้สึกว่ามันมันเข้ากับสไตล์เราไหมในในการทำธุรกิจเครื่องเขียน
แรกๆเนี่ยพี่ไม่ได้เคยนึกว่าชีวิตพี่เนี่ยจะสามารถมาอยู่ในโลกธุรกิจได้
เวลากูทำเพลงคนก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง จะต้องมา อยู่ในภาคธุรกิจอะ

เราเอาตัวของตัวเองเนี่ยเอาความเป็นตัวเองเนี่ยเข้ามาอยู่ในเนื้องานได้ยังไง
หลังจากนั้นเปลี่ยนสีสินค้า

ทีนี้เวลาเราผสมเราทำไงเราต้องชักชวนคุณพ่อใช่ไหม
ป๊าเดี๋ยวเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรของมึงวะเออ

ยอม เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็คือการทำผิด
และนั่นคือค่าเล่าเรียน เวลาทำผิดเกิดการขาดทุน
มันเป็นค่าเล่าเรียนในชีวิตที่เราจะต้องกลับมาปรับและตอบแทนบริษัท
มิ้นครับเวลามิ้นทำงานใดๆก็ตามเนี่ย
ถ้าผู้บริหารเขาปล่อยให้ทำ มันคือค่าเล่าเรียนนะ ค่ะ
แต่ถ้าเราพยายามให้ทุกอย่างมันถูกต้อง
งานหนึ่งชิ้นอาจจะใช้เวลาคิดปี
เพราะว่าแบบย้ำคิดย้ำทำอยู่นั่นแหละ
แต่ถ้าเรายอมจ่ายค่าเล่าเรียนในหนึ่งปี
เราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
พี่เคยทำสินค้าแล้วมัน fail
ยอดขายที่มันเคยเป็นหลักสิบล้านยี่สิบล้านอย่างเงี้ย
พอยอดตกเสร็จปั๊บเราต้องรู้แล้วว่าไอ้ภาพ

ใช่ เพราะเราพยายามลองเราเปลี่ยนสีสินค้า

ค่าเล่าเรียนที่เกิดขึ้นคือ เราต้องถามลูกค้า แล้วเ
เวลาเราตัดสินใจเวลาเป็นผู้บริหารตัดสินใจผิด
มัน เสียหายเป็น หลัก ล้านหลักสิบล้าน มัน เรื่องใหญ่ อืม
เสร็จแล้วมันก็เป็นวิถีชีวิตแบบนี้ครับ
เกือบเกือบสามสิบปีที่อยู่ขึ้นเขียนมาเนี่ย

เราอย่าเอาอดีตที่มีความพึงพอใจใดๆทั้งสิ้น
แต่ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเราเจออะไรเยอะมาก

พี่มีความรู้สึกว่าอย่าขวาง
มันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องขวางแต่เราจะต้องมองว่า

โอ้โหทุกคนมันใช้โทรศัพท์หมดแล้วอะไรหมดแล้ว

เพราะแทนที่จะให้เขาเลือกซื้อหนึ่งด้าม

เขียนสนุกอะเขียนสนุกมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ

เราจะได้รู้กันว่าเมื่อสภาพเศรษฐกิจมันกลับมาเปิดใหม่

ความต้องการในตลาดอะไรที่จะหายไป

ที่ปรับพฤติกรรมมนุษย์
และอะไรที่พี่รู้สึกว่าปรับเดี๋ยวแล้วดีนะครับ

แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือ
พี่จะคุยกับลูกน้องบนจอแบนๆได้ถึงเมื่อไหร่วะ

ใช่ มันมีมันมีอะไรหลายอย่างที่ไอ้หน้าจอแบนมันให้ไม่ได้
ความสัมพันธ์ ลักษณะการคิดเรื่องงานเปลี่ยนหมด
ปรากฏช่องทางการซื้อมันเปลี่ยนไป

เราก็ต้องหาอะไรที่จะเริ่ม ประกันความเสี่ยง อื

เราก็ต้องหา loop ที่ สอง loop ที่
อะไรวะที่จะเป็นคลื่นลูกสองลูกสามของบริษัทต่อไป

พี่มีโรงงานอยู่พี่มี คลังอยู่อ่าอันนี้คือ

แต่ถามว่ามันจะต้องทำแฟ้มทั้งปีทั้งชาติไหมล่ะ
วันหนึ่งแฟ้มมันอาจจะ หายไปจาก แบบบ้านเราเนาะมัน หาย
แต่เครื่องฉีดพลาสติกยังมี
ฐานเรามีทางด้านโลจิสติก ทาง ด้านโรงงาน อืม อืม
เองเป็นโรงงานเองห้ามผลิตของให้สยามวลาอย่างเดียว

โลจิสติก เองจะมาส่งเครื่องเขียนทั้งปีทั้งชาติอยู่ได้ไง
ไปส่งอย่างอื่นจะส่งอะไรคิดมา

นี่คือตัวอย่างของการปล่อยให้ลูกน้องทำงาน

และนี่ก็เกิดจากสินค้าที่พี่ผลิตทั้งนั้นเลย

โอ้โหตอนนั้นก็ทางโรงงานเขาก็คึกคักเลยนะ

พนักงานก็มีงานทำอะไรอย่างนี้

ไม่ต้องมาแบบมาทั้งครัวมาทั้งร้านอาหารมาทั้งอะไรอย่างนี้ไม่ต้อง

เดี๋ยวมิ้นจะพาไปทัวร์ไลน์ธุรกิจใหม่ของพี่โต้สุหฤทธิ์ค่ะ
ใครถ้าติดตามเอฟนี้ดีๆจะรู้ว่าคืออะไร

มาแต่ตัวมีครัวให้
เชื่อว่าถูกใจพ่อค้าแม่ค้าสายอาหารแน่นอน
เราจะต้องสู้วิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ